นี่มาดูหินประหลาดกันหน่อยคุณ
หินสีทองทรงพิรมิต ที่เขาบอกเหมือนเหล็กไหลป่ะ
เหมือนเหล็กไม่ข้างนอกยังไม่เหมือนเหล็กไหลนะ
เหมือนเจดีทองแต่พอกระเทาะออกมาเดี๋ยวจะให้ดูข้างใน
ข้างในสีดำแวววาวเหมือนเหล็กไหลที่สำคัญนะ
มันมีเส้นสีขาวเส้นใยเหมือนเป็นเส้นใยเคลือบอยู่เลย

นี่คุณผู้ชมค่อยดูนะค่อยดูนะครับ
นี่สีดำข้างใน ใช่ฮะต้อง

จริงหินก้อนเมื่อกี้มันมีกระเทาะ
พอกระเทาะออกมานี่เป็นก้อนที่คนไปขุดเก็บเอาไว้นะ
ข้างในอย่างที่บอกไปเห็นไหมสีดำมันวาวแล้วมีอะไรฮะ

ว่ามันแปลกตั้งแต่สีของด้านนอกมาแล้วแหละ

สีดำแวววาวเส้นใยเคลือบยังกับใยแมงมุมอะคุณ

ก้อนตรงนี้นะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมสูงสักสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
ถูกพบที่บ่อดินควนนางแร้งที่พื้นที่ตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลอง
จังหวัดกระบี่นี่คือจุดที่ไปพบ
คือเราก็ตามพี่คนที่เก็บวัตถุประหลาดนี้เอาไว้นะ
แล้วก็เขาก็พาไปชี้ให้ดู
นี่ครับมาตรงนี้เลยนักข่าวครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังปรับปรุงกำลังขุดกันอยู่นะครับ
แล้วก็เห็นไหมสวยไหม
สวยนะตรงนี้สวยนะครับคือตรงนี้มีกำลังขุดหน้าดิน
กำลังปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้กันอยู่นะครับ
ก็คือพื้นที่ตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะฮะ
ทีนี้พอขุดไปขุดมานะคนงานกับรถแบ็คโฮเนี่ย
บอกคนที่จ้างขุดบอกว่าพี่ผมเจอไอ้หินตรงนี้
แล้วมันเต็มไปหมดเลยนะคุณมันไม่ใช่มีก้อนเมื่อกี้ก้อนเดียวนะ
ยังมีก้อนอื่นที่ยังไม่ได้เก็บมาเนี่ย
สีทองสีดำเต็มไปหมดมันวาวแบบนี้เฉพาะจุดตรงนี้นะคุณนะ
ปรากฏว่าคนดูแลบ่อดินก็พานักข่าวของเราไปดู
บอกว่าโอ้โหไอ้วัตถุที่ผมเก็บไว้ทรงปีละมิตรเนี่ย
ผมเก็บไว้ตั้งแต่สามเดือนก่อนแล้วเพราะว่าคนงานนำรถแบ็คโฮลเนี่ย
ขุดหน้าดินแล้วก็เมื่อนำออกมากระเทาะจนแตกเนี่ย
ปรากฏข้างในมันมีโลหะสีดำเคลือบอยู่

เพราะไปให้ครูบาอาจารย์เขาดูแล้วครูบาอาจารย์บอกนี่เหล็กไหลนะ
และที่น่าประหลาดก็คือก่อนหน้านี้พี่คนนี้คุณ
ผู้ดูแลบ่อดินที่จ้างรถแบ็คโฮลมาขุดเนี่ยนะเขาฝัน
เขาฝันก่อนหน้าที่จะเจอหินก้อนนี้
บอกว่าในฝันนะเขาเดินไปเก็บก้อนหินก้อนหนึ่ง

เขาก็ไม่ได้คิดอะไรผ่านมาสักสัปดาห์สองสัปดาห์เอ้า
พอไปขุดจริงเจอจริงแล้วเขาได้ไปเก็บก้อนหินนี้จริง
พอมาเชื่อมโยงกันมันแปลกประหลาดมากนะครับ
ทีนี้เอาไปมอบให้กับเจ้าของบ่อดินเขา
แล้วก็นำไปให้พระให้ครูที่วัดแห่งหนึ่งตรวจสอบ
พระท่านก็แนะนำบอกอันนี้เป็นของมีค่านะ

แล้วต้องตั้งสารอยู่ที่บ่อดินนี้ด้วยนะ
จากนั้นเจ้าของบ่อคุณก็นำชิ้นส่วนวัตถุนี้ไปให้ญาติเก็บไว้
ปรากฏหลังจากนั้นญาติก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันหลายงวด
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะได้ครอบครองวัตถุนี้
เตรียมตั้งสารหลวงปู่ขาวหรือว่าหลวงปู่ลือศรี
ไว้ตรงยอดเขาตรงนี้เพื่อให้ชาวบ้านมากราบไหว้บูชา
คุณผู้ชมฮะนี่ครับยังมีอีกหลายก้อนนะ
ที่ยังไม่มีการพิสูจน์เนี่ยนะฮะแต่เมื่อกี้ก้อนทรงพิรมิตที่

แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ชอจะไปตรวจสอบพิสูจน์ได้อยากรู้เหมือนกันนะ
เอาเชิงไหนล่ะคุณหน่วยงานเชิงไหน
ด้านไหน อาจารย์ออส วิทยาศาสตร์ อาจารย์ออสไหม เชิงวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
แต่ถ้าอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นด้านอะไรนะศัยศาสตร์